อุณหภูมิที่ลดลงอย่างรวดเร็วนะคะทำให้เกิดสภาพอากาศที่ค่อนข้างหนาวค่ะ
แต่ว่าก็ส่งผลดีนะคะต่อสถานที่ท่องเที่ยวต่างโดยเฉพาะที่อำเภอวังน้ำเขียว
จังหวัดนครราชศรีมาค่ะซึ่งถือว่าเป็นแหล่งโอโซนอันดับเจ็ดของโลกนะคะ
ฝูงลิงสแหมดในวัดเกรียงไกรกลางตำบลเกรียงไกรอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
ต่างออกจากป่าไปจับกลุ่มกันนั่งรอบกองไฟ
ที่เจ้าหน้าที่ภายในวัดนั้นก่อไว้ให้นะคะ
เพื่อที่จะสร้างความอบอุ่นให้ร่างกายได้คลายหนาวค่ะ
อุณหภูมิที่ลดลงก็ทำให้ประชาชนต้องสวมใส่เสื้อกันหนาว
และนำเศษไม้ไปก่อไฟผิงที่หน้าบ้าน
สร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายติดต่อกันเป็นวันที่สองค่ะ
ที่จังหวัดเชียงใหม่ตลอดคืนที่ผ่านมาจนถึงเช้าวันนี้นะคะ
ยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องอุณหภูมิเฉลี่ยค่ะสิบองศาเซลเซียส
ชาวบ้านในอำเภอแม่แตงนะคะที่นำอาหารไปขายในงานคุ้มทับเดือค่ะ
ต้องนำเตาถ่านหรือเตาอ้างโล่ไปก่อไฟผิงคลายหนาวค่ะ
ด้านนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชตินะคะผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์
สั่งเฝ้าระวังภัยพิบัติหนาวโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอบ้านโคก
ตอนนี้อุณหภูมิต่ำสุดนะคะอยู่ที่ เก้า องศาเซลเซียส
แล้วก็มีฝนตกตลอดคืนด้วยก็เตรียมที่จะหาทางช่วยเหลือประชาชนค่ะ
ที่จังหวัดพยาวมีฝนตกทั้งวันทั้งคืนเช่นกันนะคะ
ทำให้อุณหภูมิลดลงค่ะอยู่ที่ แปด องศาเซลเซียส
ประชาชนและสัตว์ตอนนี้ต่างเผชิญกับภัยหนาว
แต่ฝนตกก็ส่งผลดีนะคะทำให้มีน้ำหล่อเลี้ยงข้าวนาปรังค่ะ
จังหวัดพิศนุโลกอุณหภูมิต่ำสุด
วัดได้ สิบสองจุดหก องศาเซลเซียส ลดลงจากเมื่อวานนี้
สภาพอากาศที่หนาวเย็นส่งผลให้แม่น้ำน่านที่ไหลผ่านเมืองพิษณุโลก
เกิดปรากฏการณ์ไอน้ำเหนือผิวแม่น้ำน่าน
สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่พบเห็นค่ะ
เช่นเดียวกับที่จังหวัดหนองคายนะคะอุณหภูมิทั่วไปตอนนี้นะคะ
องศาเซลเซียสค่ะส่วนริมแม่น้ำโขงนะคะ
อยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบ องศาเซลเซียส
เกิดปรากฏการณ์น้ำโขงเช่นกันนะคะบริเวณชุมชนมีชัย
ซึ่งใกล้กับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่ง
มีไอน้ำลอยขึ้นมาในอากาศคาดว่าเกิดจากอุณหภูมิของน้ำโขง
และอุณหภูมิของอากาศที่แตกต่างกันมากค่ะ
ที่จังหวัดเลยนะคะยังหนาวต่อเนื่องค่ะ
ที่อุทยานแห่งชาติภูเรือและเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูหลวง
อำเภอภูเรือ อุณหภูมิตอนนี้นะคะ ศูนย์องศาเซลเซียสค่ะ
ช้างป่าภูหลวงและชาวบ้านต่างได้รับผลกระ
ทบจากอากาศหนาวฝนตกและลมพัดแรงค่ะ
และที่จังหวัดนครราชศรีมานะคะในอำเภอวังน้ำเขียว

อุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็วอยู่ที่ หก องศาเซลเซียสค่ะ
ส่งผลดีต่อบรรยากาศการท่องเที่ยวในรอบ สิบถึงยี่สิบ ปี
นักท่องเที่ยวแห่เข้าพื้นที่นะคะทำให้เงินสะพัดไม่ต่ำกว่า ห้าถึงสิบ ล้านบาท
ในช่วงสามวันที่มีอากาศนี้ค่ะ